ตรวจสอบเรื่องของสภาพอากาศกันแล้วลงไปดูต่อที่ภาคใต้ครับ
ตอนนี้ที่อำเภอศรีชนเริ่มมีฝนตกลงมาบ้างแล้วนะครับ
หลังจากที่ส่วนราชการก็มีการคาดการณ์เอาไว้นะครับว่าวันนี้ปริมาณฝนจะตกหนักที่สุดในรอบสัปดาห์
ติดตามพร้อมกันจากคุณเจนศักดิ์แซ่อึ้งครับรายงานสดจากอำเภอศรีชนจังหวัดนครศรีธรรมราชครับ
ตลอดครึ่งวันมานี้ที่อำเภอศรีชนเริ่มมีปริมาณฝนตกลงมาบ้างแล้วนะครับ
ซึ่งชาวบ้านในพื้นที่ยังคงต้องคอยลุ้นนะครับว่าฝนตกวันนี้เองจะทำให้พื้นที่กลับเข้าสู่ภาวะน้ำท่วมอีกครั้งหรือไม่ครับ
ซึ่งก่อนหน้านี้ครับทีมข่าวได้เดินทางไปสำรวจพื้นที่ตำบลเสาเผาอำเภอสิชลซึ่งเป็นหนึ่งในพื้นที่ปลายน้ำที่ได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมช้าที่สุดนะครับแต่ทุกครั้งปริมาณน้ำที่ไหลบ่า
ลงมาจากเทือกเขาหลวงประกอบกับสถานการณ์น้ำที่มีทะเลหนุนจะทำให้ชุมชนตรงนี้เกิดน้ำท่วมขังสูงไม่น้อยกว่าหนึ่งเมตรครับ ซึ่งตั้งแต่ช่วงปีใหม่ที่ผ่านมาชาวบ้านที่นี่ใช้ชีวิตอยู่กับน้ำท่วมขังไม่น้อยกว่าสิบวันครับเนื่องเนื่องจากว่าชาวบ้านเรือนส่วนใหญ่นะครับจะตั้งอยู่บริเวณริมคลองทำให้ต้องรับมือกับสถานการณ์ฝนไปพร้อมกับการระบายน้ำจากฝายคลองท่าทนในกรณีที่เกิดสถานการณ์น้ำป่าไหลหลากครับ
ล่าสุดนะครับผู้นำชุมชนได้ประสานงานกับหน่วยงานราชการที่เกี่ยวข้องพร้อมร่วมกันวางแผนบริหารจัดการน้ำนะครับโดยขอความร่วมมือให้ฝายคลองท่าทนทยอยปล่อยน้ำล่วงหน้าก่อนที่จะเกิดฝนตกซึ่งจะช่วยทำให้น้ำสามารถระบายออกสู่ทะเลได้ง่ายขึ้นครับ
แต่พอครั้งนี้ปุ๊บเนี่ยเราเห็นได้ชัดเจนว่า ถ้าทยอยปล่อยมานะครับน้ำกว่ามันจะเต็มลำคลองเนี่ยต้องใช้เวลานานนะครับใช้เวลานานปุ๊บเนี่ยพอเริ่มเต็มปุ๊บคนปลายน้ำจะมันจะบ่าเข้าท่วมคนปลายน้ำก่อนแต่แต่ไม่เยอะนะครับแล้วก็โอกาสที่จะขึ้นกลับไปหาคนพื้นที่หมู่ที่สี่หมู่ที่สิบห้าหมู่ที่สามเนี่ยน้อยมากนะครับเพราะน้ำทะเลมันลดพอดีนะครับมันก็จะดึงกลับลงทะเลหมด เช่นเดียวกันกับชาวบ้านนะครับที่รู้สึกพอใจกับแผน
บริหารจัดการน้ำครั้งใหม่ ถึงแม้ว่าจะเกิดน้ำท่วมขังเหมือนทุกครั้ง แต่การรับมือน้ำจากฝายคลองท่าทนที่ไม่มีความเร็วและความแรง ก็ทำให้พวกเขายังสามารถใช้ชีวิตได้ตามปกติครับ
สำหรับสถานการณ์ฝนที่อำเภอศรีชนตลอดครึ่งวันมานี้นะครับเริ่มมีฝนตกลงมาอย่างหนักในหลายพื้นที่
ซึ่งส่วนราชการก็ได้คาดการณ์ไว้ก่อนหน้านี้แล้วนะครับว่าวันนี้วันที่สิบเก้ามกราคม
จะเป็นวันที่มีฝนตกหนักมากที่สุดในช่วงสัปดาห์นี้ครับ
ซึ่งยังคงต้องติดตามสถานการณ์นี้กันอย่างใกล้ชิดนะครับซึ่งหากว่าในช่วงบ่ายวันนี้มีปริมาณฝนตกลงมาอย่างหนักอีกครั้งหนึ่ง
ชาวบ้านที่นี่อาจจะต้องเตรียมรับมือกับสถานการณ์น้ำท่วมรอบใหม่ครับ
เจนศักดิ์แซ่อึ้งข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดจากอำเภอศรีชนจังหวัดนครศรีธรรมราชครับ